เห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งน้องผู้หญิงวัยรุ่น

ถ่ายใต้กระโปรงของเด็กหญิงอายุสิบเจ็ดที่เดินไปเที่ยวห้างที่ชนบุรีนะครับ

เขาเห็นนายคนนี้เดินเข้าไปในห้าง
แล้วก็พยายามเดินประชิดตัวลูกสาว

ก็ใช้มือถือพยายามถ่ายใต้กระโปรงลูกสาว

พร้อมกับให้นำตัวกลับไปดำเนินคดีที่โรงพักด้วยนะครับ
สอบส่วนผู้ก่อเหตุนายชนะทิพย์รับสารภาพว่าทำไปเพราะนึกสนุก
อยากถ่ายไว้ดูเล่นกับเพื่อนไม่ได้เอาไปขาย
หรือว่าเอาไปโพสต์ในสื่อออนไลน์
เพิ่งทำเป็นครั้งแรกยอมรับทำผิดไปแล้ว

ตำรวจก็นำตัวไปค้นโทรศัพท์มือถือ
พบว่ามีภาพถ่ายแต่มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่คุณผู้ชม
ก็เลยตั้งข้อหาสร้างความรำคาญให้กับผู้อื่น
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ